มาดูกรณีเกิดขึ้นที่ลำปางค่ะมีผู้สูงอายุเป็นผู้หญิงนะคะ
ขออนุญาตเรียกว่าคุณป้านะคะเอากระดาษที่เขียนข้อความเนี่ย
กระดาษบางใบเนี่ยนะคะเขียนข้อความที่ค่อนข้างยาวนะคะ
บอกว่าจุดนี้เป็นถนนสาธารณะอย่าจอดนาน
แต่กระดาษบางแผ่นเนี่ยเขียนข้อความคำว่าควายจอดแล้วเอาไปติด
ไว้รถที่เขามาจอดข้างบ้านย้ำว่าไม่ใช่หน้าบ้านของคุณป้าด้วยนะ
ถนนข้างบ้านริมรั้วของคุณป้า
คุณป้าคนนี้ทำแบบนี้มาเป็นสิบสิบปีแล้ว
ชาวบ้านเขาเคยร้องเรียนนะคะให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
มาช่วยดูแลมาเจรจาคุณป้าหน่อยเนี่ยนะคะ
จนกระทั่งมาถึงการร้องเรียนครั้งล่าสุด
เจ้าหน้าที่เขาลงพื้นที่ทำความเข้าใจกับคุณป้า
ใช้เวลาสองวันเมื่อวานนี้ไม่ประสบความสำเร็จ
วันนี้ลงพื้นที่ไปคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คุณป้าบอกว่าไม่ทำแล้วก็ได้
แต่ว่ามีมาตรการอื่นให้คุณป้าไหมเนี่ยนะคะ
กรณีนี้ถูกแชร์ในโลกออนไลน์ภายในจังหวัดลำปางค่ะ
แล้วก็มีการแชร์คลิปนี้ต่อไปนะคะ
เป็นภาพของคุณป้าท่านนี้เป็นคุณป้าสูงวัยนะคะ
รถออกมาแล้วก็เอากระดาษที่พิมพ์ข้อความว่าควายจอด
ไปติดที่รถยนต์บ้างรถจักรยานยนต์บ้างของชาวบ้าน
ที่เอารถมาจอดข้างบ้านของคุณป้านี่นะคะ
คุณป้าบอกว่าตรงนี้มันเป็นถนนสาธารณะ
อ้างแบบนี้จอดได้แต่อย่าจอดนานนี่นะคะ
บริเวณนี้คือถนนรอบเมืองซอยสองเยื้องหน้าโรงเรียนลำปางกรยานี

จุดนี้เองก็ไม่มีป้ายจราจรห้ามจอดไว้นะ
ก็เลยทำให้มีคนมาจอดทุกวันเลยแล้วอยู่ใกล้โรงเรียนด้วย
คนที่มาจอดส่วนมากก็เป็นนักเรียนนั่นแหละนะคะ
จากการสอบถามชาวบ้านในระแวกดังกล่าวทราบว่าปัญหานี้
เกิดขึ้นมานานแล้วนานแล้วนี่คือเป็นสิบปีแล้วนะคะ
ชาวบ้านเริ่มเอือมระอากับพฤติกรรมของคุณป้า
คือไม่ได้เอือมระอาที่ตัวเองไม่มีที่จอดรถนะ
ชาวบ้านเขาเล่าบอกว่าสิ่งที่มันเอือมระอาคือ
ความเครียดที่มันเกิดขึ้นจากเสียงของคุณป้า
ที่เวลาเจอรถมาจอดแบบนี้ไม่ได้เอากระดาษมาติดเฉย
ไงคุณป้าด่าเสียงดังด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่ามันเครียด
ก็เลยรวมตัวกันร้องเรียนร้องเรียนไปแล้วหลายครั้งนะคะ
หน่วยงานไม่สามารถแก้ไขปัญหาให้ได้
และเจ้าหน้าที่เคยเข้ามาพบคุณป้าเหมือนกัน

และหาว่าถูกชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ย
ส่งเรื่อง ร้องเรียน เพื่อ เป็นการกลั่นแกล้งถ้าเกิดรถเขาเสีย หายทำไงคุณป้า

จากการร้องเรียนครั้งล่าสุดของเพื่อนบ้าน

หัวหน้าเทศกิจเทศบาลนครลำปางค่ะ
นำเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบบริเวณดังกล่าว
และที่สำคัญคือการไปหาคุณป้า

คุณป้าตรงนี้มันเป็นถนนสาธารณะนะ
บุคคลทั่วไปเขาเอารถมาจอดได้นะ
และคุณป้าเองไม่ควรจะเอากระดาษ
ที่มันเขียนข้อความต่างมาติดรถเขา

และที่สำคัญมันจะเกิดการทะเลาะวิวาส

จะทำป้ายบอกคนว่าจุดนี้มันจอดได้

มันจอดได้แต่อย่าจอดเกินหนึ่งชั่วโมง
สรุปแล้วเมื่อวานนี้หลังจากที่เจรจาได้เนื้อหาประมาณนี้แล้วนะ
คุณป้าเลี่ยงที่จะตอบคำถามอื่นกับเจ้าหน้าที่

ปิดใส่หน้าเจ้าหน้าที่แบบนี้เลยนะคะ
วันนี้เจ้าหน้าที่ต้องลงพื้นที่อีกค่ะ
สายวันนี้เองพันธุ์ตำรวจโทสารวุฒิวะเท
เป็นรองผู้กำกับการจราจรสพเมืองลำปาง
คือฝ่ายจราจรต้องไปเองเลยไปพูดคุย

ไปทำความเข้าใจกับข้อกฎหมาย
เกี่ยวกับข้อกฎหมายจราจรกับคุณป้าเลยทีนี้

คุณป้ามีความเข้าใจว่าจุดดังกล่าวเป็นถนนสาธารณะ

แต่คุณป้าไม่อยากให้ใครจอดแช่เป็นเวลานาน
เพราะทุกคนจะได้เวียนกันมาจอด
หลังจากนี้ไปก็รับปากนะ

บอกว่าจะไม่นำกระดาษที่มีข้อความสำคัญเลย
เขียนว่าควายจอดมาติดรถของคนอื่น
ที่มาจอดในจุดข้างบ้านของคุณป้าอีกแล้ว
และนี่คือการทำงานของเจ้าหน้าที่เบื้องต้นก็คือ

เอาสีขาวแดงมาทาทับที่ขอบถนนข้างบ้านคุณป้าไปเลยแล้วกัน
เป็นระยะทางสิบเมตร
ฟังเสียงรองผู้กำกับจราจรสภ.ลำปางค่ะ
ก็เบื้องต้นนะครับก็จะใช้วิธีการพูดคุยครับ
พูดคุยให้คุณยายเขาเข้าใจ
แล้วก็ ส่วนหนึ่งเนี่ยคุณยายเขาก็เข้าใจนะครับ
ในเรื่องของ การจอดรถนะครับ
แต่คุณยายเนี่ยเขา มีประเด็นตรงที่ว่า
เป็นทางสาธารณะอยากให้ทุกคนใช้ร่วมกัน
ไม่อยากให้ใครจอดแช่แค่นั้นเองครับ
แต่เบื้องต้นเนี่ยเราก็เอาในเรื่องของข้อกฎหมายนะครับ
มาดูว่าก่อนถึงทางร่วมทางแยกสิบเมตรเนี่ย
เราห้ามจอดตามกฎหมายพรบจราจรอยู่แล้วนะครับ

ทุกคนก็มีสิทธิ์จอดได้เหมือนกันครับ
คุณตำรวจบอกเพิ่มเติมแบบนี้นะคะ
การแก้ไขปัญหาไม่ใช่เมื่อวานนี้คุยกับป้าแล้วจบ
วันนี้คุยกับป้าแล้วจบเท่านั้นนะคะ
หลังจากนี้จะจัดตำรวจจราจรมาตรวจสอบบริเวณดังกล่าว

เอื้อเฟื้อการใช้รถใช้ถนนกันนะ
ที่จอดรถก็ต้องแบ่งปันกัน
จะได้ไม่เกิดข้อขุนคล่องหมองใจกันอีกนะคะ
ซึ่งตำรวจเองก็เห็นด้วยกับคุณป้านะ
ว่าสถานที่นี้บางคนเขามาจอดจอดนานเกินไป
แต่อย่างไรก็ตามคุณป้าก็ไม่ควรเอากระดาษไปติดรถคนอื่น

คุณป้าไปติดป้ายว่าควายจอดเขาจอด๑ชั่วโมงครึ่ง

แล้วก็กลายเป็นข่าวให้เราได้ชมกันแบบนี้นะคะ